โอ้โหน่าภาคภูมิใจกับนักเรียนคนนี้นะฮะ
ที่จังหวัดมหาสารคามเรียกได้ว่าหารายได้ส่งตัวเองเนี่ย
ร่ำเรียนด้วยการขายพินพินแฮนด์เมดครับ
โอ้โหแม่น่าประทับใจจริงเลยนะ
เสียงพินของน้องคนนี้ชื่อว่าน้องราเชน
โอ้ชื่อเพราะด้วย ราเชนปานนาคอายุยี่สิบสองปีเท่านั้นเอง
เป็นนักศึกษาดุริยางคศิลป์ชั้นปีที่สี่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ที่นี่แหละครับเขาทำเนี่ยนะฮะทำขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้
ส่งตัวเองเรียนเลยช่างประทับใจอะไรอย่างนี้
น้องราเชนนะครับเขาเล่าว่าเดิมทีตนเองอยู่ชั้นม๕
ตอนนั้นก็มีคุณครู สอนดนตรี ทำ เครื่องดนตรี พื้น บ้าน เริ่มทำขายมาตั้งแต่มห้ามหก แล้วครับเริ่มทำเป็น อาชีพ
ทีนี้ ตัวเขาเองก็เกิดความ ชื่น ชอบ ก็เลยไปเข้าเรียนเริ่มหัดทำเป็น อาชีพ มาแล้วก็ พอ เลี้ยงตัวเองได้ครับผม
แล้วก็ทำการเรียนรู้กับคุณครู และเมื่อตัวเขาได้เรียนมหาวิทยาลัย ค่ะ
นี่ไงเขามีความรู้ตั้งแต่ตอนมัธยมแล้ว
พอเข้ามหาลัยตัวเขาก็เลยมาเช่าบ้าน
แล้วก็ทำเครื่องดนตรีเอาไว้เล่นกับเพื่อนก่อน
แต่เพื่อนได้ยินเสียงดนตรีที่น้องราเชนเขาทำขึ้นมา
ก็เอ่ยปากชมแล้วโอ้เพื่อนเพื่อนโอ้เพื่อนนายมันยอดมาก
นายมันมีพรสวรรค์นายต้องทำเครื่องดนตรีขายอย่างจริงจังแล้วล่ะเพื่อน
เพื่อนบอกอย่างนี้ตัวราเชนเองก็เลยเอาเลยเพื่อน
งั้นเราจะทำเราตามความฝันไปด้วยกัน
โอ้แต่จะไม่ไปพันทิพย์แน่นอน

อีสานขึ้นมาขายได้รับผลตอบรับดีจากลูกค้ามากๆเพราะว่าพินของน้องนั้นมีราคาไม่แพงแถมคุณภาพดี

ไม้ขนุน แล้วก็ไม้ประดู่ครับที่ซื้อมาจากชาวบ้าน อ๋อ
เครื่องดนตรีเขาจะใช้ไม้ขนุน มีแบบไม้ประดู่ไม้มะม่วงอะไรอย่างนี้ เอออะไรแบบนั้นล่ะครับ
เขาบอกว่ามันออกมาแล้วเสียงดี
เสียงใสกังวานน้องเขาขายไม่แพงด้วยนะ
เท่าไหร่อะ เอาใครที่ชอบ ดนตรีเครื่องพิณอย่างนี้นะครับ
เขาบอกว่าพินโป่งธรรมดาราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท

ยอดสั่งทำเยอะเลยอะนี่อารมณ์เหมือนเป็นกีต้าเลยนะ
จริงเป็นรูปแบบใหม่เหมือนกันนะคะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคุณก็ถ่ายเอาไว้ถ่ายรูปไว้เลย
หรือไม่ก็จดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า
แปด หก สอง หก หก แปด แบบนี้นะ
จ๊ะ เยี่ยมเลยน่าสนับสนุนนะ มีความสามารถด้วยแล้วก็หารายได้เสริมได้ด้วยนะคะ
เด็กแบบนี้ก็อยากสนับสนุนกันนะ